นี่คือภาพสดที่เกิดขึ้นนะฮะ
ทางด้านของคุณอนุทินชาญวีรกูล
รองนายกแล้วก็รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข

ก็โอ้โหทุกคนก็

สถานการณ์

ก็ทุกคนก็
ก็ทำหน้า

มันก็แยกกัน

ที่ ผมมากับท่าน

เห็นจุด
ที่ เราไปเติมเต็มได้

กับฝ่าย เคลื่อนที่รถพยา

ท่านประหลัดมากับผมเราก็ช่วย

ที่สุด ครับ
ขอบคุณครับ

ก็มีการไป ใช่ประสานเรื่องของโรงพยาบาลรถเคลื่อนที่รถต่างๆ ของคุณอนุทิน
ในการที่จะประสานคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลรวมถึงผู้เสียชีวิต
ที่จะชันสูตรพิสูจน์ตัวบุคคลเพื่อจะส่งให้ญาติเนี่ยนำไปจัดการพิธีทางศาสนาให้เร็วที่สุด
ถูกต้องครับเพราะว่าณวันเมื่อวานนี้เนอะที่มันเกิดเหตุ
มันก็มีตัวเลขของผู้บาดเจ็บก็เสียชีวิตไม่นิ่ง
นิ่งก็เลยต้องประจำการแล้วก็สั่งการอย่างเต็มที่
เพราะว่ามีคนติดอยู่ด้านในห้างเนี่ยเป็นร้อยคนนะ
ทั้งคนที่ไปเดินจับจ่ายซื้อของคนในฟิตเน็ตก็ยังออกกำลังกายอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ยังไม่ทราบเกิดอะไรขึ้น
บางคนพนักงานขายของอยู่ก็ต้องหลบซ่อนตัวในร้าน
บางคนในตู้เซฟบางคนอยู่ในห้องแต่งตัวทุกอย่างคือปิดหมดเลย
แต่คนเนี่ยอยู่ข้างในเพราะไม่รู้ว่าคนร้ายเนี่ยเขาไปเดินอยู่ตรงไหนบ้าง
ใช่ค่ะนะฮะสักพักหนึ่งเสียงปืนดังขึ้นสักพักหนึ่งเสียงปืนดังขึ้นคนก็ไม่กล้าออกมา
และจากการที่คุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยลงพื้นที่
ก็มันเกี่ยวเนื่องกับความมั่นใจนะของครอบครัวของผู้เสียชีวิตเองของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเอง
ว่าจะได้รับการดูแลอย่างเต็มที่คุณอนุทินพยายามประสานประสานโรงพยาบาล
ซึ่งอยู่พื้นที่ใกล้เคียงและรวบรวมทีมแพทย์ให้ได้มากที่สุดเพราะว่าบางรายนะคะจะ
การที่ถูกยิงกระสุนด้วยอาวุธจากอาวุธหนักเป็นอาวุธสงครามเนี่ยการบาดเจ็บมันค่อนข้างสูง
มีความเสี่ยงต่อชีวิตเพราะฉะนั้นแล้วคุณอนุทินใช้ความสามารถในการประสานงาน
นี่ย้ำว่าเป็นทีมแพทย์ผ่าตัดมาปฏิบัติงานในพื้นที่แบบ
วานช่วงหนึ่งมีการประกาศขอบริจาคเลือดด้วย ใช่ครับ
นะคะ นะฮะก็ยังสามารถไปได้นะฮะ
ในหลายพื้นที่ทั้งชายภูมิเองหรือว่าจังหวัดใกล้เคียง
หรือว่าที่โคราชเองก็ไปได้แต่ว่าไม่ได้ขาดแคลนนะ
แต่ว่าใครสนใจจะไปบริจาคก็บริจาคได้